ผู้สื่อข่าวของเราก็สำรวจพื้นที่ในบริเวณโรงงานที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
อย่างวัดกิ่งแก้ววัดกิ่งแก้วนี่อยู่ใกล้ๆกับโรงงานหมิงตี้นี่แหละนะฮะ
อยู่ห่างสักประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เช้าวันนี้เนี่ยคุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรา
ไปสำรวจพื้นที่ที่วัดได้เจอกับพระลูกวัดนะฮะ
คุยกับพระท่าน พระท่านบอกว่าเอาละเช้าวันนี้เพลิงเนี่ยสงบแล้ว
แต่ที่วัดก็มีผลกระทบนั่นแหละอย่างเมื่อเช้าเนี่ย
ก็ต้องจำวัดกันอยู่ที่วัด ออกไปข้างนอกไม่ได้อะนะ
ตอนนั้นนะครับพอเช้าออกไปบินทบาทไม่เจอญาติโยมเลย
แต่ก็เข้าใจแหละว่าญาติโยมก็ต้องอบพยพไปก่อน
ที่วัดก็เสียหายนี่ฮะเห็นไหมฮะ ประตูหน้าต่างกระจกต่างเนี่ย
แรงอัดของระเบิดตู้มาเนี่ยมันดังสนั่นหวั่นไหว
กระจกแตกหมดเลยนะครับความเสียหายในวัดก็มีหลายอย่าง
ตรงนี้คือกุฏิทรงไทยนะครับประตูหน้าต่างกระจกผนังกุฏิ
ทั้งชั้นหนึ่งชั้นสองเสียหายหมดเป็นไม้สักด้วย
เดี๋ยวคงต้องซ่อมแซมทั้งหมดนี่วัดกิ่งแก้วนะครับท่านผู้ชมครับ
อยู่ที่ซอยกิ่งแก้วยี่สิบสาม ตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีสมุทรปราการ
แล้วก็มีหอกรุณาวิหารีด้วยนะฮะชาวบ้านเรียกว่าหอหลวงปู่เผือกนะฮะ
หน้าต่างหลังคาผนังห้องนะก็ถูกแรงระเบิดพังเสียหายเหมือนกันนะครับ
มีสัตว์เลี้ยงที่วัดก็มีสัตว์เลี้ยงอยู่อีกเยอะ มีม้าอยู่สามตัวนี่ฮะม้าสามตัว
มีวัวอีกสิบกว่าตัวนะเกิดแรงระเบิดเกิดขึ้น
เลี้ยงเหล่านี้มันก็แตกตื่นตกใจ ทางวัดก็ไม่รู้จะอบพยพไปไหนนะ
มันก็อยู่ตรงนี้นี่แหละแต่ก็ดูแล้วมันก็ท่าทางตื่นอยู่นะครับ

มันก็ไม่ได้ถึงกับลำบากขนาดนั้นนะแล้วก็ไม่ได้เชิญที่จะอบพยพไป
มันก็จะมีแบบบางส่วนที่พระบางรูปที่เขาก็ออกไปอยู่ตามบ้านพี่น้องเขาอะไรเขาประมาณนั้น
บางส่วนก็อยู่กันตามกุฏิ อยู่กันอย่างเฝ้าระมัดระวังนั่นแหละระแวงอะก็ยังเฝ้าระวังอยู่นะ
แต่ถ้าถึงตอนนี้มันก็เริ่มสบายใจขึ้นแล้วมันอาจจะไม่ถึงขนาดที่จะคุขึ้นมารุนแรงเหมือนแต่เดิมแล้วนะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

นี่ที่วัดนะครับคุณสุชาดาก็ไปดูในในซอยด้วยนะครับชุมชนยี่สิบเอ็ดทับสามนะครับ
นี่อยู่ติดกับโรงงานเลยฮะท่านผู้ชมครับซอยนี้เนี่ยติดกับโรงงานมิงตี้เคมิคอลเลยนะครับ
เมื่อวานนี้เข้าไม่ถึงฮะเพราะว่ามันใกล้โรงงานมากเกินไป
นะวันนี้เช้าเช้าตอนนี้เพลิงสงบสถานการณ์คลี่คลายหน่อย
ก็เลยไปดูหอพักตรงนี้เนี่ยเป็นหอพักชั้นเดียวเป็นไม้ทั้งหมดนะฮะ
ก็พังเสียหายนี่ฮะช่วงที่เกิดแรงระเบิดเกิดขึ้นนะครับ
ครอบครัวของนายภัยรัฐนี่อยู่ชุมชนท้ายซอยกิ่งแก้วยี่สิบเอ็ดทับสามนะครับ
เราไปเจอกำลังขนข้าวขนของอยู่เหมือนกันนะเป็นกรงแมวหกกรง
ขนกลับนะฮะอันนี้ขนกลับห้องเช่านะฮะ
หลังจากที่ทราบข่าวว่าเพลิงสงบแล้วนะพี่ภัยรัฐกับภรรยา
โอ้โหวันนี้เล่าให้ฟังนี่คุณสุชาดาบอกน้ำตาไหลเลยนะ
ช่วงที่ต้องอบพยพออกไปจากห้องเช่าเนี่ยตอนนั้นท้อมาก
เนื่องจากตอนนั้นเนี่ยพาแมวที่เลี้ยงทั้งหกตัวไปด้วย
ยังไม่รู้จะไปไหนโชคดีมีเพื่อนที่อยู่ใกล้วัดสอง
ย่านรัฐกระบังเนี่ยช่วยเหลือให้ที่หลับที่นอนนี่ฮะ
วันนี้ก็พาแมวกลับมาแล้วนะครับเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย
ชาวบ้านบอกเหมือนฝันร้ายนะครับเหมือนกับคนต้องหนีตายอะ
ทั้งคนทั้งแมวอะค่ะไอ้บ้านนี่ก็ห่วง
ข้าวของเครื่องใช้อย่างอื่นก็ห่วงแต่ยังไงก็ต้องไปกันก่อน
ในช่วงเวลานั้นเขาบอกให้อบพยพก่อน
ตรงเนี้ย คือไม่ได้นอนกันตั้งแต่คืนวันนั้น มองเห็นเลยครับ
จนเหนื่อยจนท้อบอกตรงว่าท้อพี่ ผมผมผมบอกเลยนะ
ถ้าวันนั้นถ้าเกิดถังใหญ่ระเบิดแล้วมี เปลวไฟ วิ่งมาลาบนะ
ผมพูดได้เลยว่าเรียบร้อยหมดทุกคนผมคนท้องที่นะ
ผมอายุผมหกสิบย่างหกสิบเอ็ดปีนี้แล้วผมเพิ่งครั้งแรกในชีวิตเนี่ย
ครั้งแรกเลยครับ ครั้งแรกเลยในชีวิตเนี่ย
ที่ผมต้องหนี กระเซอะกระเซิงกันเลย แล้วก็เหนื่อย
นี่ฮะใครจะไปคิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ นะ ค่ะ
เมื่อเช้าทราบข่าวว่าเพลิงสงบก็เดินทางกลับมาดูบ้านเหมือนกันนะ
นี่ฮะบอกว่าช่วงที่เพลิงไหม้เนี่ยโอ้โห
สารเคมีระเบิดเนี่ยมันคละคลุ้งไปทั่วชุมชนอยู่ไม่ได้จริง
อบพยพไปอยู่กับ เพื่อนนะฮะที่สนามบินสุวรรณภูมิเป็นที่พักชั่วคราวแถวๆนั้น
พอเพลิงสงบวันนี้ก็เลยมาตรวจสอบนะที่บ้านเนี่ยพังเสียหายหลายอย่าง
ฝ้าที่ห้องโถงด้วยนะฮะพังถล่มลงมานะครับผนังบ้านก็พังทะลุ
ช่วงอพยพไปพักรวมกับชาวบ้านคนอื่นอีกหลายคนด้วย
คือเขาบอกว่ามีการพูดถึงเรื่องของอาถรรพ์รูปปั้นยักษ์ ทาเวสสุวรรณนะฮะ
อยู่ที่หน้าซอยกิ่งแก้วยี่สิบเอ็ดด้วยนี่ฮะ ค่ะ

เนื่องจากโรงงานที่เกิดเหตุเนี่ยก็อยู่ในซอยนี้
ชาวบ้านก็เลยตั้งคำถามกันว่าเป็นไปได้หรือเปล่า
เป็นเรื่องของอาถรรพ์รูปปั้นยักษ์สีแดงนี่หรือเปล่า
ท้าเวชสุวรรณสีแดงเนี่ยฮะตรงเนี้ยฮะ
จะใช่หรือเปล่าเรื่องอาถงอาถรรพ์ทำให้เกิดอาเภษเหตุเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ชาวบ้านบอกว่ามันมีเหตุสลดเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะครับ
เสียชีวิตสิบสามศพนะกันยายนปีหกสอง
คนขี่นี่ถึงขั้นสมองไหลออกมาเลยเสียชีวิตหนึ่งศพ
นี่เกิดขึ้นมกราคมปีหกสาม
ล่าสุดก็คือนี่ฮะเหตุโรงงานสารเคมีระเบิดไฟไหม้
ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเสียชีวิตไปหนึ่งศพก็คือเหตุการณ์ในครั้งนี้
คือคุณพรดรเขาบอกกับเรานะครับว่าส่วนตัวก็ไม่ได้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ว่ามันจะเป็นเรื่องของอาถรรพ์อะไร มันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล
แต่ส่วนใหญ่ที่เคยได้ยินเนี่ยหลายคนก็มองว่า มันอาจจะเป็นอาถรรพ์
เพราะสร้างรูปปั้นยักษ์ แล้วไม่มีเครื่องเส้นไหว้อะไรนะ
ทำให้ยักษ์เนี่ยจะมาเอาชีวิตคนเป็นเครื่องสังเวยหรือเปล่า
ก็ตกใจครับมันมันแบบว่ามันมันหนักอะครับ
เพราะว่าที่ที่หนักล่าสุดเลยตอนนั้นก็คือสิบสามศพ แล้วก็มาเนี่ยครับ
ครับผมหน้าซอยยี่สิบเอ็ดเลยครับซอยนั้นนะครับอันนั้นสิบสามศพ
แล้วก็แล้วเหตุมาเกิดที่ซอยยี่สิบเอ็ดอีกก็คือ
มันแล้วแต่คนคิดอะครับพี่บางทีเขาก็ไปโทษ พวกยงพวกยักษ์อะไรแบบนี้
ผมว่ามันไม่ใช่หรอกคือแบบว่า อุบัติเหตุมันมีมาตั้งแต่ ตอนที่ยังไม่มียักษ์ด้วย
แล้วผมอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เล็กจนโตก็เห็นมีอุบัติเหตุตลอด
แต่จริงแล้วมันมันไม่ใช่พี่ก่อนที่มันจะมียักษ์มันยิ่งกว่านี้อีก
ครับผมเพราะว่า มันบางทีเขาก็ ไปโยงไปหายักษ์หายักษ์อะไรอย่างเงี้ย
นี่ฮะเหมือนที่คุณพระดอนบอกก่อนจะมีรูปปั้นยักษ์เนี่ยมันก็มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเยอะแยะไปหมด
บางทีเสียหายยิ่งกว่านี้อีกตั้งเยอะแยะ นะคะมันก็เป็นในมุมความเชื่อไม่เป็นไรค่ะแต่ว่า